มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณเคยไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง
หลังจากนั้นพอคุณกลับบ้านปรากฏว่า มีผีตามกลับไปด้วย
ก็คือว่าเป็นรายการที่แบบว่าไปท้าดวงวิญญาณ
ล่าผีตามดูผีอะไรต่างนานา

เขาก็เหมือนกับไปหาข้อมูลมาแล้วว่า
พื้นที่นั้นเนี่ยมันมีประวัติอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราเข้าไปในจุดนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนสัมผัสได้

เราก็ทำตามขั้นตอนที่ที่ทางรายการนะคะให้ทำอะไรอย่างนี้

ตอนนั้นอยู่ก็แบบเป็นเหมือนแบบ
เขาเรียกว่าไงคะแบบเป็นเหมือนอาการแบบเหมือนคนแบบ

ปกติร่างกายอันนั้นไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรพวกนี้เลย

ตอนนั้นแล้วก็แบบเหมือนทำต่อไม่ไหว
เขาก็เลยแบบให้แอนนาเนี่ยออกมาจากสถานที่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่ามาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบเหมือนโดนอะไรเข้าอะค่ะ
อยู่เราก็เห็นเคยนึกสภาพหนังจากวงออกใช่ไหมคะ
ที่เวลาที่เขาทำภาพกราฟิกอะ

แล้วแบบเหมือนกับคนคือแบบเหมือนลอยไปแล้วอะแบบ

คือทีมงานนะคะพยายามที่จะใช้พิธีกรรมอะไรเขาช่วยอย่างนี้ค่ะ
พอเขาทำพิธีให้ปุ๊บเราก็เหมือนกับดีขึ้น
พอดีขึ้นเสร็จปุ๊บวันนั้นก็พอตอนกลับใช่ไหมคะ
เขาก็เลยให้เหมือนกับให้ของขลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
ติดตัวกลับไปบอกว่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะโดนวิญญาณตามอะไรอย่างนี้ค่ะ

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตอะไรก็มีเหตุนะคะแต่ว่า

รถชนมั่งอะไรมั่งเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เหมือนแทนที่เราจะแบบมีงานมีอะไรสิ่งดีอะไรเข้ามาอย่างนี้
มันเหมือนกับตอนนั้นมันเหมือนมันดวงเรามันเหมือนไม่สว่างค่ะ
มันไม่รุ่งมันแบบเหมือนโดนกดตลอดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่มีแล้วนะคะทุกวันนี้นะว่าแบบ คือเพราะอันนา จะแบบถือศีลค่อนข้างบ่อยเข้าวัดอยู่ประจำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็เลยจะแบบทุกอย่างอะไรหลายอย่างมันก็คือเหมือนดีขึ้นนะคะ
ผมเคยเจออย่างนี้นะคุณพระดำไปตามล่าผีแบบเนี้ย มีอยู่ครั้งหนึ่งอะผมจำได้เลยผมไปที่แถวแถว คันนายาวหรือสักอย่างเนี่ย
แล้วก็พอขับรถไปจอดวันนั้นผมไปกับคุณเมย์ด้วยผมจำไม่ผิดพอจอดเสร็จอยู่ดีๆไฟในรถมันแป๊บ มันติดขึ้นมา ผมก็เฮ้ย ติดขึ้นมาได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
ผมออกมาอย่างเงี้ย ลากผมออกมาอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเอาขึ้นรถเสร็จให้คุณเมย์ขับรถกลับบ้าน
ตอนนั้นผมเพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่
ผมก็กลับไปนอนบ้านหลังเก่าบ้านหลังใหม่ก็จะมีแม่บ้านเนี่ย
นอนอยู่แต่ก่อนแต่ตอนนั้นน่ะกลับไปบ้านหลังใหม่ก่อน
พอกลับไปเสร็จผมก็ไปล้างน่องล้างหน้าอาบน้องอาบน้ำ

คุณหนุ่มเมื่อคืนนี้

แต่ก่อนฝันก่อนนอนมันมีเสียงคน

เสียงดังปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งอย่างเงี้ย
เขาบอกเขาก็ตกใจว่ามันคือมันคือเสียงอะไรก็ไม่รู้

ฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยมา
มายืนแล้วก็แบบมายืนก้มหน้าอย่างนี้

พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บสิ่งที่แปลกมันคือ
มีหมอดูคนหนึ่ง อยู่ดีโทรศัพท์เข้ามาหาคุณเมย์
แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ เขาฝัน
เขาฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ย

มายืนก้มหน้าเนี่ยผมขนลุกมาเลยมายืนก้มหน้าอยู่เสร็จปุ๊บเนี่ย
แล้วก็บอกว่าช่วยเขาหน่อย

ไปที่บ้านที่เขาตายช่วยเขาหน่อย
คนหมอดูในฝันเขาบอกเขาเขาตกใจมากว่าผู้หญิงคนนี้แบบ
เขาก็เงยหน้าขึ้นมาหน้าผู้หญิงเนี่ยซีดขาวหมดเลย อืม
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเขาอะ

ห้องน้ำบ้านหลังหนึ่ง

มีคนไปที่บ้านหลังนั้นแล้วเขาตามกลับมา

ปรากฏมีผู้หญิงถูกฆ่าตายอยู่ในห้องน้ำบ้านหลังนั้นจริง

หลังจากนั้นผมต้องไปหาหาแบบพระ
พรมน้ำมนต์ลดน้ำมนต์แล้วพระบอกว่าผมอะ

ต้องไปทำพิธีกรรมทำเยอะมากอะ

ก็คือเมื่อกี้พี่เล่าเรื่องว่า
ที่ว่ามีคนมาก้มหน้าเนี่ยค่ะนางก็เจอเหมือนกัน

ปกติเราจะไม่รู้ใช่ไหมคะว่า

ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยแบบผู้ใหญ่เขาจะมีความเชื่อว่า
ถ้าเราไปนอนขวางทางที่เป็นแบบประตูเชื่อมต่อกันอย่างสามบานอย่างนี้ใช่ป่ะคะ

ห้ามนอนขวางประตู ห้ามนอน ห้ามนอนระหว่างคือห้ามนอนอะไรเงี้ยอ่าห้าม นอนขวางประตูใช่ อะไรประมาณนั้นใช่
เป็นความเชื่อที่ผู้ใหญ่เขาเคยพูดกันอะไรอย่างนี้แหละ

เราก็ไม่รู้เราก็เล่นเล่นเหนื่อยเพลียเราก็นอน
หลับก็คือแบบเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่แหละ
หลับอยู่แล้วก็พอเราก็นอนอย่างนี้ค่ะ
เงยหน้าขึ้นไปปุ๊บก็มีแบบโยมทูตอะ

เหมือนในในที่เราเห็นในหนัง

ค่ะแต่ทีนี้ก็คือแบบผิวค้ำนุ่งจุงกระเบนแดง

แล้วก็ยืนก้มหน้ามองมาอย่างนี้
แล้วแบบน่ากลัวมากแล้วตัวใหญ่แบบหุ่นใหญ่อะค่ะ
อันนาก็เงยหน้าขึ้นไปแล้วก็ถามว่ามาหาใครคะ
เขาก็มองก้มมาเสร็จปุ๊บแล้วคือมันก็ตัดไปก็คือตื่นมาเป็นเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเมื่อคืนเราตื่นขึ้นมาคุยกับเขาว่ามันไม่ได้เหมือนฝันนะคะ

แต่ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องราวที่คุณเนี่ยเป็นคนที่เห็นผีเห็นดวงวิญญาณมีเซนส์มีสื่อได้ต่างๆนานาเนี่ยนะครับ
นอกเหนือจากนั้นแล้วชีวิตคุณเองเนี่ยมีเรื่องไม่หยุดหย่อน
ล่าสุดผมเชื่อว่าหลายๆคนคงได้มีการชมข่าวหน้าหนึ่งกันไปนะครับ
เป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุรถยนต์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวมันคือยังไงฮะ
ก็คือว่าเป็นเหตุการณ์วันนั้นก็คือว่านานั่งแบบเหมือนกับสังสรรค์กับที่บ้าน
แต่ว่าก็คือวันเกิดของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ
ก็ทำกับข้าวทานกันนั่งคุยกันทานกันอยู่ค่อนข้างดึกพอสมควร
วันนั้นก็เราก็ปีกตัวเองอะค่ะขึ้นไปนั่งหน้าคอมนั่งเล่นนู่นเล่นนี่ทำงานคอมอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าลงมา ก็หิวด้วยความหิวว่าอยากจะออกไปอยู่ๆนึกว่าอยากทานแม็กอะไรเงี้ยแต่จริง

ใช่อยากออกไปซื้อแม็กซ์ก็คือแม็กซ์เนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากบ้าน
แต่มันต้องวิ่งผ่านเส้นคู่ขนานมอเตอร์เวย์ด้านหลังไปซึ่งทางมืด
ก็คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเราใช้ถนนอยู่ประจำเราก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรค่ะ
ปรากฏว่าก็ห้ามไม่เป็นไรไม่ต้องออกไปหรอกอันนาอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ก็คือออกไป ออกไปปุ๊บปรากฏว่าก็วันนั้นนะคะก็คือแอนนาเนี่ยขับรถไปตามปกติตอนแรกอะค่ะ
ก็มันมีมอเตอร์ไซค์อะคือว่าเขาตามตูดอนามา ทีเนี้ยอนาก็แบบพยายามที่จะขับ คือเหมือนกับที่เขาว่าแข่งมานั่นนะคะ
จริงคือว่ามันไม่ได้แข่งแต่เพียงแต่ว่าเราขับมาด้วยความเร็วไง ความเร็วเพราะว่าเราพยายามเหยียบหนีเขาเพราะเขาจี้ตูดเราไงตอนนั้น

คือจี้ติดมาทันเลยอะค่ะ คืออันนี้ถ้าไปดูในกล้องวงจรปิดนะคะนาไปขอดูมาเรียบร้อย แล้วคือว่าเห็น เลยว่าอย่างนี้เลยค่ะแบบคือไม่ทิ้งช่วงห่างเลยจน กระทั่งเราอะประคองรถเราไม่ไหวแล้วอะเราเราเริ่มรู้สึกว่ามันเร็วอะแล้วถนนมันไม่ใช่ถนนที่แบบว่าเรียบใช่ป่ะคะมันจะเป็นขรุขระนิดนึงซึ่งเราเริ่มรู้สึกแล้วว่ารถเราแบบอย่างนี้แล้วอะแล้วเราอืมจะเห็นเลยว่ามีไฟ ตามอยู่อืม
ก็คือยังไม่ละสายตาออกจากกระจกเพราะว่าเราพยายามสนใจที่มอเตอร์ไซค์ว่าคือจะตามเราไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าเราก็เหยียบเบรก พอเราแตะเบรกหันกลับลงมาคือปั้งทุกอย่างแบบว่า

ชนแล้วค่ะแล้วแบบแบบรู้แค่ว่ามันแรงมากเลยแล้วเราก็แบบถุงลมอะไรทุกอย่างแบบบุบปักแบบอัดเราไปแน่นหมด
แล้วพอรถมันจอดสนิทเนี่ยเราลงมาด้วยความแบบ เกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลยว่าชนกับอะไรอะค่ะ
ก็หันกลับไปมองด้านหลังแล้วก็เจอรถจอดอยู่ก็เลยแบบ เอ้ยเราชนกับรถคันนั้นอะเราก็ เดินเข้าไปใกล้ๆรถ
พอเราเดินเข้าไปใกล้รถเราทราบแล้วว่ามีคนเพราะว่ามันมีคนบอกว่ามีคน เขาบอกว่ามีคนในรถนะรู้สึกว่าแบบ ตายด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม

ค่ะพอเดินเข้าไปปุ๊บเจอคนปุ๊บก็ตอนแรกก็ตกใจมากคือตอนนั้นพูดเลยว่าแบบเสียใจแบบ คิดว่า ก็คือเดินเดินเข้าไปไปเจอเขาเขาก็แบบ ศพเขาไม่ได้ ไม่ได้มีบาดแผลอะไรน่าเกลียดอะค่ะ คือ เหมือนเหมือน คนหลับเหมือนคนปกติ
อะไรพอมันไม่เต้นปุ๊บอันนาก็ช็อกตอนนั้นก็แบบ แบบเสียใจ แต่จุดวันนั้นที่คุณบอกคุณเสียใจมากมันกลับเป็นสิ่งที่เกิดความ
ผูกพันบางอย่างอะไรก็ไม่รู้ กับคนตายมันเริ่มขึ้นตั้งแต่การสวดศพใช่ค่ะ
คืนแรกเลย มันเป็นยังไงฮะ ค่ะ คือ ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยเรา

ญาติพี่น้องเขาไม่มีทางที่จะแบบ

แต่เนี้ยอยู่มันเกิดเหตุนี้ขึ้นว่า
เขาวิญญาณของคนพี่คนตายเนี่ย

ในวันเผาศพ ฮะ ในวันเผาศพค่ะ ก็คือว่าแอนนาระหว่างตั้งแต่เริ่มมานะก็แบบพยายามทำทุกอย่างดีที่สุด
คือเราเสียใจอะค่ะเสียใจแล้วเราก็วันนั้นเป็นวันเผาเขาก็อนนาไปเดินรอบเมนอยู่แล้วก็คือว่า
อยู่ก็มีคนนะคะวิ่ง วิ่งมาเรียกแอนนาว่า แอนนาแอนนาไปนู่นเร็วไปนู่นเร็วคือว่าพี่เขาอยากเจอ
คืออันนั้นก็งงค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรก็คือก็วิ่งตามไปปรากฏว่าอ๋อเขาบอกว่าเมื่อกี้พี่นะมาเข้ามาเข้าร่าง
เขาอยากให้แอนนามามาเจอมาคุยด้วยหน่อยแต่พอนาวิ่งไปถึงก็คือเขาออกไปแล้ว เขามาว่ายังไงฮะ เท่าที่คุณได้ฟังจากคนอื่น
เขามาพูดกับภรรยาเขาแล้วก็น้องสาวหรือพี่สาวเนี่ยแหละค่ะของผู้เสียชีวิตเขาก็ประมาณว่ามาพูดว่าแอนนาเนี่ยเสียใจมาเยอะแล้วน้องเขาเองก็เสียใจมามากแล้ว
ไม่ต้องไปเอาเรื่องอะไรเขาก็คือว่าอโหสิให้เขาเหอะพอเราได้ยินคำเนี้ยเรารู้สึกแบบ
ขอบคุณรู้สึกตื้นตัน ค่ะ แต่อีกใจหนึ่งมันก็ ใช่ มาก เจ็บปวด
ตอนนั้นกำลังเตรียมตัวที่จะเอารูปอะค่ะลงไปเพื่อที่จะไปทำพิธีฌาปนกิจ ก็มีน้องชายอะวิ่งมาจับข้อมือแล้วก็ดึงไปที่ญาติของพี่น้าค่ะ
ก็เหมือนคืออันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะว่าจะเชื่อไม่เชื่อ ก็เหมือนวิญญาณพี่น้าเข้าสิงร่างญาติของคนเนี้ย
เป็นแฟนของลูกพี่ลูกน้อง ก็ เอ่อ พอวิ่งเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็โผล่เข้ามากอดนะคะ
ก็บอกว่าเออไม่น่าเลยไม่น่าเลยอะไรเงี้ยบอกว่าเป็นห่วงนะเป็นห่วงลูก
แล้วก็บอกว่าให้อภัยเขาอย่าอย่าโกรธเขา
ก็เขาไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนให้อภัยเขาคือเขาเป็นคนจิตใจดีอะค่ะ
แค่นี้เขาก็ทุกข์ใจพอแล้วคือหมายถึงว่าอย่าโกรธแอนนา
แอนนาเขาก็เขาก็ดูแลดีนะคะช่วงที่ตั้งแต่เกิด อุบัติเหตุก็คอยดูแลแล้วก็คอยถาม ทุกสุขอะค่ะ
แล้วก็ ช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะไลน์มาคุยไลน์มาส่งข้อความดีๆมาให้ค่ะ
แล้วก็ไปทำบุญที่ต่างๆค่ะ แล้วก็จะไลน์มาบอกว่าเออเนี่ยทำบุญให้พี่ณนะอะไรเงี้ย
เพื่อที่จะพี่พี่เขาได้สงบอะไรเงี้ยได้ไปที่ดีๆ
ก่อนจะเกิดเรื่องราวทั้งหมด ก็เคยมีลางบอกเหตุเคยมีคนมาทักว่าระวังจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่
ใช่ค่ะมีคนพูดมีคนเตือนว่าจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องทางถนน
ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งก่อนเกิดเรื่องคุณไปบวชชีมาด้วย ค่ะ
แล้วหลังจากที่จัดงานเสร็จปุ๊บคุณก็ ไปบวชอีก ไปบวชชีอีก ใช่
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับทางผู้เสียชีวิต
แอนนาก็มีความคิดว่าถ้าวันนั้นไม่ได้เพิ่งบวชออกมา
นาอาจจะ เป็นฝ่ายไปเองใช่ คิดแบบนั้น เป็นฝ่ายไป
เห็นบอกว่าเลิกขับรถไป ช่วงเลยค่ะยาว
ไม่ขับเลย โอเค นะฮะ ครับผม ค่ะ ขอให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปเนาะ ขอบคุณมากๆนะฮะ
ก็ต้องบอก ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเรื่องราวที่เราสัมภาษณ์ไปในวันนี้เนี่ยนะ
จริงแล้วไม่ได้ต้องการที่จะพาดพิงใครนะครับ
แต่ว่าเป็นประสบการณ์นะฮะของทางคุณแอนนา
มันจะเป็นเรื่องราวของประสบการณ์ที่เธอเจอมานะฮะ
รวมถึงเรื่องความที่ไม่ได้ตั้งใจนะฮะในการที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดมีการกล่าวพาดพิงถึงใครนะฮะหรือว่าทำให้ใครเสียใจ
ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับต้องกล่าวขอโทษด้วยนะครับ
เอาละฮะเรื่องทั้งหมดนะฮะคือเรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่นะครับ
ที่เกิดขึ้นกับแขกรับเชิญเราในวันนี้นะครับ
วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณคุณแอนนาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ

ช่วงหน้าครับจะพาไปพบกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เขาบอกว่าที่นี่เด็ดเด็ดยังไงช่วงหน้ากับมูไนท์ฮะ